ใครที่จะไปร่วมการชุมนุมโดยเฉพาะสาวมีเรื่องมาเตือนภัย
เพราะว่ามีคนที่ไม่หวังดีค่ะแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วถ่ายภาพสาวเอามาโพสต์ค่ะโพสต์ในเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าแอบถ่ายนะคะ
ขึ้นแบบนี้บอกว่าวันนี้ไปร่วมชุมนุมมาได้งานมาเพียบ
วีดีโอล้วนนี่แค่เศษหนึ่งส่วนสิบสนใจเข้ากลุ่มทักมา
ค่าเข้าสามร้อยถาวรไม่ชอบแนวนี้ผ่านได้เลยดีค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นเรื่องเตือนภัยกันนะคะคือพูดง่ายถ่ายภาพผู้หญิง
แล้วเอาไปโพสต์เรียกเก็บเงินแลกกับการเข้ากลุ่มลับ
เนื่องจากว่าเหตุการณ์ชุมนุมวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มันผ่านไปได้ด้วยดีแต่ก็มีคนที่ไม่หวังดีเข้าไปแฝงตัวค่ะ
พูดง่ายโรคจิตนั่นแหละแอบตามถ่ายน้องผู้หญิงนะคะ
โพสต์ดังกล่าวเนี่ยมีทั้งภาพถ่ายภาพนิ่งคลิปวิดีโอ
อย่างที่บอกไปค่ะชักชวนจะเข้ากลุ่มไหมเข้ากลุ่มแรกกันมาสามร้อยบาท
ได้แบบถาวรเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วล่าสุดค่ะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเตือนภัยกันนะคะ
เตือนภัยขอให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตา
เพื่อความปลอดภัยของตนเองโดยผู้ที่ร่วมชุมนุมเนี่ย
ก็บอกว่าคือบางคนก็อยากเตือนคุณผู้หญิงที่จะไปร่วมชุมนุมบอกว่า
ให้แต่งตัวให้รัดกลุ่มมากขึ้นป้องกันการถูกแอบถ่าย
และจะได้เคลื่อนไหวได้สะดวกทันท่วงทีถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ที่เสี่ยงอันตรายด้วย
เป็นแพลตฟอร์มของชาวรัสเซียที่มีลักษณะชุดการทำงานคล้ายกับแอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก
แต่สะดวกสบายมากกว่ามีข้อห้ามน้อยกว่าถูกสกรีนน้อยกว่าพูดง่าย
จึงเป็นแอปด้านมืดที่ชาวไทยสายหื่นมักจะเข้าไปใช้บริการ
เพราะในแพลตฟอร์มนี้สามารถลงรูปหรือวีดีโอที่มีลักษณะลามกอนาจารย์ได้
อย่างเปิดเผยแบบไม่ปิดกั้นใดๆซึ่งมีทั้งการใช้แอคเคาท์ส่วนตัวโพสต์
แล้วก็มีการตั้งกลุ่มแจกภาพแชร์ภาพรวมทั้งตั้งกลุ่มลับ
เพื่อขายภาพกันอย่างเปิดเผยก็มีนะคะปัจจุบันมีผู้เข้าใช้
มีบัญชีผู้เข้าใช้กว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบัญชี ซึ่งเป็นที่นิยมกันมาก
อย่างแพร่หลายในประเทศรัสเซียโดยมีคนไทยเข้าไปใช้แอปพลิเคชันเนี่ย
แอปพลิเคชันเนี่ยถูกผลิตโดยนายพาเวลดูโรฟเมื่อปี สองพันหก เอ่อ สองพันหก นะคะ
เพราะฉะนั้นช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะ